อย่างนี้ละกันในเมื่อคุณใบตองพาไปพยาวไปดูประเพณีโบร่ำโบราณ
เดี๋ยวฉันจะพาไปที่โคราชอีสานบ้านเฮากันบ้างนะจ๊ะ
พ้นสถานการณ์เลวร้ายกันมาแล้วช่วงนี้นะประชาชนพ่อแม่พี่น้อง
โคราชก็อยากจะมีกำลังใจที่ดีก็ไปไหว้ย่าโมนะคะ
แต่ไม่ได้ว่าอย่างเดียวเขายังมีการไปตำหมากถวายย่าโมด้วย
เพื่อขอให้ย่าโมปกป้องรักษาชาวโคราชกันค่ะ
ไปกันที่ลานอนุสวรีเท้าสุรนารีตำบลในเมืองอำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมานะคะเห็นไหมผู้คนไปกันเนืองแน่นเลยนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ไปไหว้ไม่ได้ไปสักการะอย่างเดียว
เขานำอุปกรณ์ไปตำหมากด้วย เนี่ยเห็นไหมคะ อ๋อ
มีทั้งวัยรุ่นมีทั้งวัยกลางคนมีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ
ไปร่วมกิจกรรมตำหมากสดถวายให้กับเท้าสุระนารี
หรือย่าโมวีรสตรีผู้กล้าของชาวโคราชนั่นเอง
เขาเชื่อกันว่าการตำหมากเป็นการทำพิธีหนึ่ง
เพื่อถวายให้กับย่าโมเพราะย่าโมชอบเคี้ยวหมาก
เป็นการขอให้ดวงวิญญาณของท่านช่วยปกปักรักษาลูกหลานชาวโคราช
แค้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง
หนึ่งในผู้ที่ไปร่วมตำหมากครั้งนี้ก็คือ
คุณยายแดงภูลสันเทียอายุแปดสิบปีค่ะ
คุณยายอายุมากแล้วนะแต่ยังดูสดใสแข็งแรงอยู่เลย
มาร่วมตำหมากด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าที่ได้มาตำหมากนี่นะคะ
เพราะว่าคุณยายก็อยากจะขอพรให้ย่าโมปกปักรักษาชาวบ้าน
แล้วยายบอกด้วยนะว่าฝีมือการตำของคุณยายไม่ธรรมดา
ตำทั้งทีต้องตำให้อร่อย สูตรการตำหมากของคุณยายแดงเนี่ยบอกว่า ครับ
เก็บไว้ได้นานรสชาติดีแล้วก็ไม่เสียรสชาติของเครื่องหมากด้วย
ซึ่งมันจะมีอะไรบ้างคะมีพลูเขียวมีปูนแดงมียาฉุน
ตำแบบนี้ค่ะเป็นคำเป็นก้อนแบบนี้
เสร็จแล้วตักออกมาจากโครกนะคะเอามาวางเอาไว้เป็นคำเป็นคำ
จัดสวยงามเลยค่ะแล้วก็นำไปถวายให้กับย่าโมนะคะ
เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคุณผู้ชมที่เขาจัดกันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี่แหละ
หลายคนอาจจะไม่เคยทราบไม่เคยรู้
ไปถึงที่นู่นเขาก็จะมีชุดเครื่องสักการะ
ให้พวกเราได้ซื้อหากันได้บูชากันแบบสะดวก
แต่ว่างานนี้ถือว่าจัดขึ้นเป็นพิเศษนะคะ

จะได้สะพ้ายเป็นคนโคราช

ต้องใช้ความพยายามต้องทำบุญสั่งสม

บอก